บอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากผู้เสียหายเป็นผู้หญิง
เธอไปเที่ยวแถวถนนเข้าสาร
ถูกรุมทำร้ายใช้คำว่ากระทืบดีกว่าค่ะ
เธอเป็นผู้หญิงถูกรุมกระทืบโดยกาดของร้าน
และลูกเจ้าของร้านเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ก่อนนะคะ
กูไปแจ้งความก็ไม่ยอม
นี่นะคะประเด็นหลักก็คือผู้หญิงท่านนี้ไปเที่ยว
ถนนเข้าสาร ถูกรุมกระทืบแล้วคนที่รุมกระทืบเป็นผู้ชาย

ประเด็นที่สองคือเธอบอกว่าไปแจ้งความ
สอนอใกล้เคียงก็คือสอนอของพื้นที่ท้องที่ตรงนี้

ร้านเหล้าเปิดถึงตีห้าได้ยังไง
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอโดนรุมกระทืบที่ร้านเหล้าตอนตีห้า
คนที่กระทืบเป็นผู้ชายเป็นลูกเจ้าของร้าน

เป็นผู้หญิงคนเดียวถูกเหยียบถูกเตะถูกกระทืบ

ไปขอความช่วยเหลือไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจไม่สนใจเพราะเจ้าของร้านเป็นตำรวจ

คือตรงนี้มันเป็นท้องที่สอนอชนะสงครามเนาะ
แต่เธอบอกว่าเธอต้องโทรหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจถึงจะมา
สาเหตุที่โดนรุมทำร้ายเพราะว่าเธอไปช่วยเพื่อน
เรื่องที่เพื่อนเอาลูกโป่งเข้าร้าน
ร้านมีกล้องวงจรปิดนะมันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ไม่รู้ว่าตอนนี้ภาพในกล้องวงจรปิดมันจะยังอยู่ไหม
ที่สำคัญคือเปิดถึงตีห้าได้เหรอ

ทีนี้ค่ะพอเธอโพสต์คลิปนี้แล้วก็เพจอยากดัง
ชาวเน็ตบอกว่าแบบนี้ตำรวจจะมีความผิดด้วยไหม

เพราะเธอไปแจ้งความแล้วทำไมไม่รับเรื่องแจ้งความ

เจ้าของผับเป็นตำรวจจริงไหมตรวจสอบให้ด้วย
ทีนี้ค่ะคือจากคลิปนี้ทีมข่าวก็พยายามจะติดต่อผู้เสียหายนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายจะขอข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ติดต่อไม่ได้เหมือนกับว่าเธอปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือค่ะ
ทีนี้ถ้าเธออยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็น่าจะดี
หรือทางตำรวจจะชี้แจง ก็น่าจะดีเหมือนกัน
ก็อยากฟังข้อมูลจากทางฝั่งตำรวจด้วยนะคะ
จะได้ชัดเจนกันไปใช่ไหม
อย่างเรื่องเปิดถึงตีห้าอย่างนี้มันต้องไปดูว่าเขาจดทะเบียนเป็นรูปแบบไหนยังไง
หรือว่าทำร้ายกันคู่กรณีคือใครอะไรยังไง
หรือว่าทางร้านจะชี้แจงก็ก็น่าจะดีนะคะ อ่า